ท่านผู้ชมครับเป็นประเด็นร้อนที่พูดถึงกันในสังคมในช่วงเวลานี้
ก็คือการเทศการเผยแผ่ธรรมะของพศสองรูป
พระสงฆ์ชื่อดังในช่วงเวลานี้นี่แหละพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
คือล่าสุดเนี่ยคุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
นี่ฮะคุณศรีสุวรรณท่านนี้บางคนเขาให้สมยานามบางคนนะบอกเป็นนักร้อง
หรือว่าเป็นพี่หิวแสงอะไรก็ว่าไปนี่นะฮะคุณศรีสุวรรณเนี่ยบอกว่า
ได้ทำคำร้องส่งไปยังมหาเถระสมาคมผ่านผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ขอให้มีบัญชาสอบสวนเอาผิดกับพระมหาภัยวันและพระมหาสมปองสองพระนักเทศชื่อดัง
กรณีไลฟ์ผ่านไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กนำธรรมะมาสอนเป็นเรื่องตลกขบขันและโปรโมทแบรนด์สินค้าด้วย
ซึ่งคุณศรีสุวรรณบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่วัดปฏิบัติของภิกษุสงฆ์
มุ่งแสวงหาทางหลุดพ้นจากกิเลสไม่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัย
ไม่สังวรว่าตัวเองเป็นพระทำให้ศาสนามัวหมองถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาผลประโยชน์
ส่วนข้ออ้างที่บอกว่าการไลฟ์เนี่ยก็เพื่อเผยแผ่ธรรมะให้คนรุ่นใหม่
คุณศรีสุวรรณบอกว่าไร้น้ำหนักเพราะหากคนจะทราบซึ้งในธรรมะ
ต้องมาจากการสั่งสอนอบรมของครอบครัวของวัดของโรงเรียนต้องทำร่วมกัน
ทางองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย จึงจะไม่ปล่อยให้พิสุกอลัชชีย่ำยีพระพุทธศาสนาได้
อันนี้ที่คุณศรีสุวรรณบอกนะฮะ แล้วก็ขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย
พิจารณาลงโทษด้วย คือประเด็นนี้เนี่ย คุณศรีสุวรรณเนี่ยบอกเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
บอกจะไปยื่นเรื่องวันนี้ก็ยืนยันว่ายังไงก็ยื่นนะครับ
คือเมื่อคืนนี้เนี่ย พระมหาภัยวันและพระมหาสมปองท่านก็ไลฟ์
ในการพูดคุยเรื่องธรรมะกับญาติโยมนะครับ พระมหาไพรวัลเนี่ยคือ
นายศรีสุวรรณเนี่ยบอกว่าพอไปเห็นแล้วก็รู้สึกว่าไม่คงความเป็นสมณะสารูปนะ
อย่างมีการพูดไปหัวเราะไปอะไรประมาณอย่างนี้
จะมี มีคนบอกว่าหลวงพี่พูดดังๆหน่อยค่ะใดผมอยู่
โยมน้องโยมน้องปิดไดร์เป่าผม ปิดไดร์เป่าผมแล้วเร่งลำโพง
ไม่ใช่ให้พระพูดแข่งกับไดร์เป่าผมสภาพ สภาพอะเป่าได้เอาไดร์เป่า
เป่าข้างหนึ่งเอาไดร์เป่าผมเป่าผมข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเอาโทรศัพท์
เอาโทรศัพท์แนบเลยเอาโทรศัพท์แนบเลยเออมันจะไม่ได้ยินให้มันรู้ไป
ชอบให้เป็นบ้าเห็นพระเป็นบ้าชอบอันนี้คือมิตรจอมปลอม
มิตรปฏิรูป มิตรไม่แท้ นะฮะมิตรแสวงหาประโยชน์
คบคบไม่ได้พวกที่ดูอยู่เนี่ยคบไม่ได้
ถ้าเป็นกัลยาณมิตรเห็นพระขำเยอะหลวงพี่หยุดขำเถอะ
หลวงพี่ นี่ฮะคือพระมหาภัยวันท่านก็จะบอกอยู่ตลอด
ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวด้วยว่าบางทีเวลาตอบคำถามของญาติโยมเนี่ย
สิ่งเหล่านี้จะเป็นการสอดแทรกธรรมะเรื่องการใช้ชีวิตอะไรพวกนี้ไปด้วย
ส่วนเรื่องคุณศรีสุวรรณนี่ฮะ พระมหาภัยวันท่านโพสต์บอกว่า
ขำก็คือขำจะมาบอกว่าให้อัตมาขำน้อยลงหน่อยไม่ได้
มันปลอมอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ ขณะที่นายสิบบวรแก้วงาม
รองภูมิในการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติในฐานะโฆษกของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ
แสดงความเห็นเรื่องนี้นะครับบอกว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าคณะผู้ปกครองหรือว่าเจ้าอาวาส
ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของพระทั้งสองรูปจะพิจารณาตักเตือน
แม้จะเป็นการแสดงธรรมรูปแบบใหม่เป็นนวัตกรรมหนึ่งในการเผยแผ่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาออกสู่สังคม
มองว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนี่ยยังไงก็ถือเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว
แต่สิ่งสำคัญในความเป็นพระภิกษุสงฆ์คือความสำรวมในความเป็นสงฆ์
ซึ่งเชื่อว่าประชาชนสามารถพิจารณาได้เองว่าพระทั้งสองรูป
ที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาผ่านไลฟ์เฟซบุ๊กนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่นะครับ
ส่วนเมื่อคืนนี้พระมหาภัยวันได้พูดถึงประเด็นนี้นะครับบอกว่าก็พร้อมน้อมรับคำตำหนินะ
แต่ก็อยากให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ยมาพูดคุยกันแบบกัลยานมิตร
อยากให้สำนักพุทธแนะนำเพิ่มเติมด้วยว่ามีประเด็นใด ที่พระมหาภัยวันท่านพูดได้
หรือว่าพูดไม่ได้ แล้วก็พร้อมที่จะช่วยประชาสัมพันธ์โครงการต่างๆของสำนักพุทธให้ด้วย
ฝากถึงท่านสิบบวรฝากถึงสำนักงานพุทธไม่ต้องไปนั่งถอดเทปให้เสียเวลาว่า
อันไหนเหมาะสมไม่เหมาะสมเตือนมาเลย น้อมรับและจะพยายาม
แต่ขอสักนิดแต่ว่าให้เห็นใจเราว่าเนี่ยเราสำนักงานพุทธอะ
คุณพยายามจะโปรโมท โครงการอะไรต่างๆมันมีคนดูหรือเปล่า
มันก็ไม่ค่อยมีคนดูแต่เนี่ยแสนสองคุณฝากโครงการมาสิ
เดี๋ยวจะมาโปรโมทให้ ก็ท่านพูดดีแล้วไม่รู้ว่าท่านพูดเพราะว่า
กลัวกระแสหรือว่าอะไรแต่ว่าถ้าท่านอาจารย์สิบวรท่าน
ท่านพูดอย่างนี้เพราะว่าท่านมาจากใจท่านจริงๆเออท่านอยาก
ท่านไม่อยากเคลมอาจจะพูดคำว่าเคลมคือเลิกเถอะฮะไอ้
เคลมเรื่องความ ใช้มาตรฐานของของของขององค์กรตัวเองเนี่ย
ในการที่จะไปตัดสินว่า คือถ้าคนอื่นเขาพูดไม่มีปัญหา
ถ้าเราพูดการวิจารณ์กันในฐานะอาตมาไม่มีปัญหาเลยนะ
หลายคนก็วิจารณ์ไม่เหมาะสมเช่นอาจารย์ทองย้อยไม่มีปัญหากับท่านเลย
อาจารย์ปู่ใครจะวิจารณ์ดีมากขอบคุณที่ที่คอมเมนต์
ขอบคุณที่ออกมาเขียนจะได้รู้ว่าศาสนาพุทธในเมืองไทยมันมีหลากหลาย
ความหลากหลายเป็นสิ่งสวยงาม
ทีนี้คำถามก็คือว่าที่คุณศรีสุวรรณยื่นคำร้องไปยังสำนักพุทธ
ยังมหาเถระสมาคมให้สอบสวนเอาผิดกับพระทั้งสองรูป
ค่ะ ว่ามาเผยแผ่ธรรมะแบบนี้เนี่ยไม่เหมาะสมไม่สำรวม
มันผิดไม่ผิดอย่างไรเนี่ยนะฮะทางโฆษกของทางพศนะครับ
บอกว่าเบื้องต้นทางสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเนี่ย
มองว่าการไลฟ์ของพระทั้งสองรูปไม่ถือว่ามีความผิดวินัยรุนแรงของพระสงฆ์นะครับ
แล้วก็มอบหมายให้โฆษกสำนักพุทธเป็นผู้ดูแลเรื่องนี้
แต่ตามขั้นตอนเนี่ยเจ้าอาวาสวัดหัวลำโพง
ในฐานะรักษาการเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นผู้ปกครองเนี่ย ท่านก็สามารถสั่งการอย่างหนึ่งอย่างใดได้
ตามที่เห็นสมควรถ้าเห็นว่าพระในสังกัดที่ดูแลอยู่

ค่ะ คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็เลยไปหาข้อมูล
ในวงการบันเทิงที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องพระสงฆ์
และเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของความฮาความตลกขบขัน
จริงแล้วก็มีภาพยนตร์หลายเรื่องนะคะ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระสงฆ์แต่เป็นเรื่องที่มันตลกอะค่ะ
ตลกสอดแทรกสาระดีให้กับสังคม
เช่นเนี่ยค่ะภาพยนตร์เรื่องหลวงพี่เท่ง

ฉายปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทั้งสามภาคเลยอะค่ะ
ก็นำแสดงโดยตลกชื่อดังคุณเท่งเถิดเทิงนะคะ
ก็มีดาราดังมารับบทพระหลายคนเลยนะคะ
คุณโจอี้บอยก็มีคุณน้อยวงพรูก็มา
คุณเด๋อดอกสะดาวปะนดเชิญยิ้มกำกับอย่างนี้ค่ะครับ
จากหลวงพี่แท่งเป็นหลวงพี่แจ๊สเนี่ยค่ะ

คุณแจ๊สชวนชื่นอย่างนี้ค่ะ โกยรายได้เป็นร้อยล้านอะนี่ นะคะ ครับ อืม
ก็มีคนดังมารับบทแบบมาเล่นในเรื่องนี้เยอะมาก
คุณเบิ้ลปฐุมราชจตุรงค์มกจกหยองลูกหยีอีทโปงลางสะออน
พี่พศอานนท์เป็นผู้กำกับนะคะสำหรับหลวงพี่แจ๊สนะคะทั้งสองภาค
พี่พศบอกแบบนี้ค่ะการนำเรื่องราวของพระสงฆ์

พี่พศบอกว่าคือจริงแล้วให้ดูที่เจตนา
เจตนาไม่ได้จะลบหลู่ดูหมินหรือว่าด้อยค่าศาสนาพุทธ

ว่าพระยุคนี้ไม่จำเป็นต้องพูดช้าเนิบ
ก็สอนให้แง่คิดเตือนสติคนได้
สมัยเปลี่ยนไปไวยิ่งกว่าอินเทอร์เน็ต
วิธีการนำเสนอธรรมะก็เลยต้องเปลี่ยน
ส่วนพระพยอมท่านก็ออกมาท้วงติงนะคะ
ว่าอย่าชวนพระนักเทศชื่อดังไปเล่นหนังนะ
คือวันนั้นพี่พศเหมือนกับบอกว่าอยากจะชวนพระพระมหาภัยวันไปเล่นหนังเหลือเกิน

เดี๋ยวมันจะเกิดหายนะนะนี่นะคะ
ก็คือพี่พศก็เลยชี้แจงว่า
คือภาพที่เห็นวีดีโอคอลหาพระมหาภัยวัน
คือนิกกี้นัชัดนะคะโทรหาตอนที่อยู่ที่เสม็ดครับ
ตอนนั้นเลยแซวเล่น
เห็นคลิปที่พระท่านแซวหนังหอแต๋วแตก
เลยบอกว่าหลวงพี่เองต้องมาเล่นหนังบ้างแล้วแหละ
ไม่ได้เป็นการชวนมาเล่นหนังจริงค่ะ
เป็นการแซวกันเพราะว่าพระท่านพูดถึงหอแต๋วแตก
พี่พศเลยบอกว่าท่านคงต้องมาเล่นหนังเองแล้วละมั้ง
เป็นคุยกันแบบตลกไม่ได้จริงจังอะไร หนังพี่นะหลวงพี่แจ๊ส ห้าจี หลวงพี่แจ๊ส สี่จี หลวงตาหลวงตามหาเฮงเนี่ยหนังไม่เคยโดนเซ็นเซอร์เลยเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียส
มากเราศาสนาก็เราก็นับถืออยู่แล้ว พระก็คือพระ แต่บางทีเราก็พูดเล่นกับท่านท่านท่านได้ เพราะว่าบางทีเราไปเข้าวัดเนี่ยเราก็พูดเล่นกับท่านยังไม่ได้ว่าจะเอามาเล่นเลยจะให้ท่านมาเล่นเป็นกระเทย
มันก็ไม่ได้ไม่ใช่หอแต๋วแตกมันเป็นหนังกระเทย
แค่เราพูดว่าท่านท่านท่านต้องมาแล้วล่ะ
เพราะว่าแฟนคลับเราอะบอกว่าท่านอะพูดถึงหอแต๋วแตก

ถามว่าโกรธไหมไม่ได้โกรธเราก็งงอ้าว
แล้วมันเป็นอะไรทำไมสังคมสมัยนี้
มันชอบชอบแบบ เหมือนเหมือนที่เขาพูดกันใน
ท่านผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของสองพศ
คือพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปองเนี่ย
หลายคนเนี่ยบอกว่าแม่ถ้าพูดถึงเรื่องการเทศ
แล้วก็มีมุกตลกขบขันสอดแทรกไปด้วยเนี่ย
เทศสายฮาเนี่ยอัตมาเคยมาก่อน

ตอนนี้เราจะพูดคุยกับหลวงพ่อพยอมนะครับ
พระพยอมกรยาโนท่านเจ้าวาดวัดสวนแก้วนะครับ
นมัสการพระคุณเจ้าครับ นมัสการครับ หลวงพ่อพยอมครับ ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้เนี่ยของพระสองรูป
คือพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
หลวงพ่อติดตามข่าวสารมาตลอดเมื่อวานนี้เราก็ได้ฟังหลวงพ่อได้ได้พูด

หลวงพ่อคิดว่าณขณะนี้เนี่ยจนถึงขณะนี้เป็นยังไงฮะ
ถึงขั้นมีคนจะไปฟ้องพศไปฟ้องมศ
บอกปฏิบัติตัวไม่เหมาะสมกับการเป็นส่ง
เรื่องนี้มันไม่ถึงขอขาดบาดตาย
อาบัติเล็กๆน้อยๆถูกตำหนิติเตียน ชาวโลกติเตียน
ไม่ได้ขาดจากความเป็นพระเป็นสงฆ์เป็นอาบัติร้ายแรง เจตนาเนี่ย
ข้อสำคัญอยู่ที่เจตนา เจตนาท่านจะทำเพื่ออะไร
อาตมารู้จักท่านดีสององค์เนี่ยไม่ใช่พระดื้อด้าน ไม่ใช่พระหัวแข็ง
ไม่ฟังผู้หลักผู้ใหญ่คงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอรออายุท่านมากขึ้นกว่านี้สักนิดนึง
ความสุขุมรอบคอบที่จริงอาตมาก็ยังแปลกใจว่า
มหาภัยวันเนี่ยเป็นพระนักเขียนเป็นพระนักคิดนักวิชาการ
แล้วออกอาการสุขุมลุ่มลึกมาตลอดแต่พอเกิดมา
สองท่านเจอกันรู้สึกท่าทีเปลี่ยนไป
กัน น่าจะมาออกร่วมกันสักที
สามองค์เลย ว่ามาวันนี้ว่ามาเยอะ ครับ ค่ะ
หลวงพ่อค่ะขออนุญาตหลวงพ่อยังอยู่กับเรานะคะ
เดี๋ยวจะคุยกับอีกสายหนึ่งเดี๋ยวคุยกันไปพร้อมกันเลยค่ะ
ตอนนี้คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทย
ก็อยู่ในสายกับเราเดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณศรีสุวรรณเพิ่มเติมด้วยนะคะ
หลวงพ่อคะเดี๋ยวหลวงพ่อฟังไปพร้อมกันเลยนะคะค่ะ
เมื่อสักครู่นี้หลวงพ่อพยอมบอกว่าคุณศรีสุวรรณก็เปรียบเสมือน
คนที่ชี้ขุมทรัพย์ให้คนที่ออกมาตำหนิติติง
ก็ถือว่าเป็นการชี้ขุมทรัพย์ให้
ดังนั้นตอนนี้ยังเดินหน้าในการยื่นเรื่องใช่ไหมคะ
ได้เห็นคุณศรีสุวรรณได้ให้สัมภาษณ์ไว้ตอนเที่ยง
กระสุนมันยิงไปแล้วเนอะมันถอยไม่ได้
ครับก็ยังคงยืนยันตามแนวทางเดิมนะครับ
ก็คือร้องเรียนไปยังมหาเถระสมาคมแล้วก็
สำนักพุทธนะครับให้ดำเนินการนะครับ
แต่ว่าก็เห็นด้วยกับท่านพระพยอมนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ กล่าวเมื่อสักครู่ว่า
ตำหนิติเตียนเนี่ยถ้าเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ย
ย่อมจะเป็นประโยชน์ต่อพระภิกษุนะฮะในเรื่องต่างเหล่านี้
คุณศรีสุวรรณครับหลวงพ่อพยอมด้วยนะครับนิมนต์พระคุณเจ้านะ
เพราะว่าตอนนี้พระมหาภัยวันท่านอยู่ในสายทางโทรศัพท์อาจจะมาทางวีดีโอคอลกับเราด้วยนะครับ
นามัศกาลครับพระมหาภัยวันครับนามัศกาลพระคุณเจ้าครับ
มีพระพยอมแล้วก็คุณศรีสุวรรณอยู่ด้วยกันตอนนี้นะครับ พระมหาไพรวัลย์ครับ
พระมหาภัยวันครับตกลง คุณศรีสุวรรณก็ยังยืนยันแหละก็จะยื่นหนังสือเหมือนเดิมนั่นแหละ
เราจะต้องลดท่าทีหรือว่าปรับบทบาทอะไรยังไงหรือว่าเห็นบอกจะไป หาเวลานัดไปฉันกาแฟอะไรด้วยกันเนี่ยฮะ
ลุงศรีผู้ การก็ลุงศรีบอก ไม่ได้เพราะเขา ลงไปหลบหลังลุง นะฮะแต่ว่า ขอบคุณลุงศรีขอบคุณไม่ไม่ ครับ

ก็อาจจะมีความหวัง คนหนึ่งก็ไม่สบายใจไม่สบายใจก็ไปฟ้อง
ก็เราก็จะรับฟังแล้วก็จะพยายามปรับแต่ก็ยืนยันนิดหนึ่งว่าถึงเราไม่ใช่ไก่เราก็ขันได้นะ
ครับ ไม่ใช่ไก่ก็ขันได้นะ
คนมันเครียดกันเส้นเลือดในสมองมันจะแตกตายกันหมดแล้ว

เดี๋ยวจะจะขำน้อยลงแล้วเหรอคะจะตลกน้อยลงเหรอคะ พระมหาไพวันคะ
ฮะต่อไปถ้าเริ่มและเริ่มอะไรแล้วก็ คนรู้สึกว่าไม่
ไม่ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องมีอารมณ์ขันมากขึ้นแล้วก็จะลดระดับลงนะครับ ครับ
ต่อไปคนเริ่มเข้ามาเยอะหรือว่ารู้จักกันมากขึ้น

ก็จะเพิ่มดีกรีความเข้มข้นของธรรมะที่เทศ

ไม่ฟังก็แท็ก ถึงไม่ฟังก็จะแท็ก

คุณศรีสุวรรณพร้อมพร้อมฟังใช่ไหมฮะ

แล้วแต่การะที่จะมีโอกาสได้ฟังหรือไม่

แต่ถ้าไม่มีโอกาสก็คงจะไม่

อาจจะไม่มีเวลามาเฝ้าจดจำหรือเฝ้าอะไรเอ่อ
ของพระมหาภัยวันหรอกครับ

ก็คือประเด็นเรื่องของความตลกขบขัน
สอดแทรกไปกับการเผยแผ่ธรรมะเนี่ยค่ะ
ตลกขบขันที่เหมาะสม
ในการเผยแผ่ธรรมะควรจะเป็นยังไงคะ

สลับ ช่วงนี้ดึงวัยรุ่นเข้ามา

ก็เหมือนเมื่อกี้ท่านมาในวันบอกว่า
เดี๋ยวความเครียดโควิดมันจางก็จะนำเนื้อหาสาระอะไรที่
ยกระดับอัปเกรดคำสอนอะไรที่ดีขึ้นมาช่วงขอเวลากาลเทศะจังหวะ
พูดง่ายๆเขาบอกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ
ตอนนี้ก็สร้างมหาไพวันกับสมปองขึ้นมาแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
เชื่อว่าวีรบุรุษก็คงกลับไปทำหน้าที่เดิม สุภาพสมณะสารูป
อะไรสมณสัญญาเนี่ยท่านเหล่านี้ไม่ใช่พระดื้อ เดี๋ยวท่าน
ก็ปรับตัวได้ตามยุคตามสมัย ไม่ใช่พระดื้อด้านแน่นอน
จะติดลมบนนะครับขอเวลา พระมหาไพรวัลย์จะ
พระอภัยวันจะจะติดลมบนหรือว่าจะเหมือนที่หลวงพ่อพยอมท่านบอกฮะ กราบเรียน กราบเรียนไปถึง
เราได้เท่านี้จริงนะฮะ โอกาสหน้าคงต้องนิมนต์ ครับ อย่างดีหมด ไม่ดื้ออย่างเดียวทุกอย่างดีหมด
ครับหลวงพ่อพยอมพระมหาภัยวันครับขอบพระคุณครับ อืมเนี่ยนี่นะคะ